เรื่องของรถเมย์รถปอขึ้นราคาก็ขึ้นมาสักพักนึงแล้วเนาะ
ทีนี้พอมีการปรับขึ้นราคาเอาอย่างคุณสืบสกุลคุณคาดหวัง
ก็ต้องคุณภาพการให้บริการที่ดีขึ้น
รถก็ดีขึ้นแอร์ก็เย็นขึ้นพนักงานก็สุภาพขับรถไม่เร็ว
แต่ทีนี้ภาพที่มันแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
พื้นก็มีเทปกาวแปะเอาไว้
เงยขึ้นไปดูก็โอ้โหทำไมแอร์ก็เป็นคราบกลางดำ
ดำสกปรกมากเขาบอกว่าโอ้โหสภาพนี้รับไม่ได้

แต่ว่าล่าสุดนี้ทางกรมการขนส่งทางบก
เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้แล้วนะคะ
เขาก็มีการเผยแพร่ภาพเป็นรถปอนะคะรถปรับอากาศ
คุณดูสิ เราไม่กล้าสูดอากาศเข้าไปเลย
โอ้ยไม่รู้จะเล่าไงต่อ สายเนี้ยสายเนี้ยห้าห้าแปดคือเป็นรถร่วมบริการ
แล้วสภาพมันโซมจริงดูเทปแปะอยู่ที่พื้นอย่างนี้

เก้าอี้มันก็โยกเยกรถมันก็สั่นไปแบบนี้
แล้วคุณผู้ชมคิดดูสิอันนี้คือรถที่มาวิ่งให้บริการนะ
แล้วเส้นรถนี้เขาวิ่งเส้นไหนรู้ไหมเข้าไปสุวรรณภูมิ

ใช่ไงแล้วบางทีคนที่ผู้โดยสารเขาก็ต้องแบกกระเป๋า

มันก็อาจจะหนักกว่าการขึ้นไปแบบตัวเปล่า

เขาบอกโอ้โหขึ้นนั่งรถนะสภาพมันโยกเยกแบบนี้
กลัวจะพังเลยจะไปถึงไม่ถึงก็ไม่รู้นะ เออทีนี้พอมีการแชร์ไปเนี่ยค่ะ
คนเข้ามาถล่มค่ะมาถล่มแล้วมาทวงถามมาตรฐานรถเมล์ไทยว่า
อ้าว ราคาก็ปรับขึ้นไปแล้วทำไมมาตรฐานเนี่ยมันมันแปรผกผันกับราคา
มันลดต่ำลงมาแบบนี้ ครับ
แล้วหลายคนก็บอกนะไม่ใช่สายปอห้าห้าแปดสายเดียวหรอก
มีอีกเพียบคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้
ใครที่ใช้บริการรถเมย์รถปอส่งมาบอกหน่อยสิคะ
ว่าคุณขึ้นไปแล้วเจอสภาพรถที่มันเยินมีสายไหนบ้าง
มีที่แสดงความคิดเห็นมานะบอกว่าโอ้โหถอยหลังไปไกลเลย

นายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางหรือว่าสมาคมรถร่วม
อย่างนางพัทรวดีกล่อมจรูนบอกนะคะ
บอกว่าตอนนี้บริษัทที่ให้บริการสาย ห้าห้าแปด

แต่มันก็ยอมรับนะว่ามันมีผลกระทบกับภาพลักษณ์
ของรถร่วมบริการที่ให้บริการอยู่
พอบอกว่าเป็นรถร่วมคนก็เหมารวมแล้วนะฮะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนรถที่มีอยู่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คัน

แล้วกรอบเวลาในการดำเนินการใช้เวลาไม่เกินปีครึ่ง
สาเหตุที่ไม่สามารถจะดำเนินการคือเปลี่ยนรถที่มีอยู่
ที่มันโซมเป็นรถปรับอากาศได้แบบทันที

ตอนนี้เนี่ยทางด้านนายกสมาคมบอกว่ายังต้องแบกรับต้นทุนอยู่
เพราะว่าการปรับขึ้นราคา หนึ่ง บาท
มันเป็นเพียงการประคองธุรกิจให้ดำเนินไปได้เท่านั้น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ปรับเป็นรถปรับอากาศทั้งหมด
มันต้องอาศัยเวลาในการดำเนินการ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอมีภาพนี้แชร์ไปเนี่ยนะคะ
ล่าสุดทางกรมการขนส่งทางบกก็มีการส่งทีม
ให้ไปตรวจสภาพลงพื้นที่ไปเลยไปที่อู่ของสายห้าห้าแปดเลยค่ะ
ไปดูข้อได้จริงหน่อยไปดูสภาพรถหน่อย
แอร์เนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นคราบดำเกลอะกรังขนาดนั้นจริงไหม
เดี๋ยวรอดูความชัดเจนในวันนี้แล้วกันนะคะ ครับ